คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวจะพาไป
คือถ้าถามสาวเนี่ยให้คุณเลือกเลย
ระหว่างฉันกับเขาคุณจะเลือก
อะไร เขาตอบยากนะไม่ต้องคิดเลย
เลือกเขาใช่ไหมเลือกเขาใช่ไหม

เมื่อถ้าคุณเลือกเขางั้นพาไปเชียงใหม่เลยละกันฮะ

บอกเลยว่าอุทยานแห่งชาติดอยอินถนนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้

เมื่อช่วงเช้าโอ้ยวัดกันมาแบบสดร้อน

บอกว่าสดร้อนแต่ว่าอากาศหนาว
ก็คืออุณหภูมิเนี่ยลดลงนะ
เหลืออยู่เพียงแค่เจ็ดองศาเซลเซียส
เขาเรียกว่าหนาวหนาวสั่นเลยทีเดียวนะฮะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวเขาเริ่มทยอยขึ้นไปบนดอยนะ
เพื่อที่จะหวังไปสัมผัสกับอากาศหนาว
พร้อมกับดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า
เห็นแบบนี้ก็รู้สึกถึงลมหนาวที่มันพัดเข้าหน้า
ลมพัดตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งเลยทีเดียวนะ

แล้วก็ทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ยังแจ้งว่าวันที่หนึ่ง
พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยว
ได้เข้าชมเส้นทาง เพื่อเป็นการศึกษาธรรมชาติกิวแม่ปาน

เป็นการเดินลัดเลาะเข้าป่าไปยังจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทะเลหมอกได้อย่างงดงามมากที่สุดอีกด้วย
แต่สำหรับใครที่มีแพลนจะไปเที่ยวผมขอแนะนำแล้วกันนะฮะ
ใครที่ยังร่างกายไม่พร้อมอันนี้ต้องรีบเตรียมร่างกายให้พร้อมเพราะมันจะสมบุกสมบันนิดนึง

ใช่อากาศก็เย็นด้วยเดินทางไกลด้วย
ใช่แล้วครับยังไงซะถ้าจะไปที่นั่นเนี่ยก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขานิดนึงนะครับ
แล้วก็ศึกษาเส้นทางกันด้วยทำการบ้านให้ดี
ไปถึงที่นั่นเราจะได้มีร่างกายที่พร้อมสำหรับการไปเที่ยวอย่างแท้จริง

ถูกต้องสิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมเสื้อกันหนาวนะ